ของขึ้นขึ้นเครื่องหมดแล้วครับ
เตรียมพร้อมที่จะบินไปเชียงรายนะครับ
น่าจะถึงประมาณสัก สี่โมง
สิบโมงกว่าๆนะครับ ถึงสนามบินเชียงรายนะครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร
ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ
แม้ยากเย็นแค่ไหน

ไม่มีใครจดจำ
แต่เราก็ยังภูมิใจ
จะปิดทองหลังองค์
พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
ดว่าดีร้าย
ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
ถึงเวลาก็ต้องไป
เหลือไว้แต่คุณงาม

ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ถ้ายังมั่นในความดี
ศรัทธาไม่เคยนายหนี
คนดีไม่มีวันตาย

ที่มา จะยอมรับโชคชะตา
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
คนดีไม่มี วันตาย

วันนี้พวกเราเหมือนได้มีชีวิตใหม่
มีสุขภาพแข็งแรง ดีวันดีคืน
และกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนมีปาฏิหาริย์ ซึ่งในความเป็นจริง
ปาฏิหาริย์ครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย

ที่ทำให้กับพวกเรา
ที่เป็นกำลังสำคัญในทีมดำน้ำ
ที่พยายามช่วยเหลือพวกเราอย่างสุดความสามารถ
พี่จ่าแซมจากพวกเราไปแล้ว

แต่บุญคุณที่พี่จ่าแซมมีต่อพวกเรา
และครอบครัว จะตราตรึงคงอยู่ในดวงใจของพวกเราตลอดกาล
พวกเราขอขอบพระคุณในความทุ่มเท ความเสียสละ ความตั้งใจ ความมุ่งมั่นของพี่
ที่ได้ช่วยเหลือพวกเรา ขอให้ดวงจิตของพี่จ่าแซม ได้สถิตอยู่บนสวงสวรรค์ตราบนิรันดร์
เด็กชายมงคลบุญเปี่ยม เด็กชายชนินวิบูลย์รุ่งเรือง
เด็กชายเอกรัฐวงสุขจันทร์ เด็กชายอดุลสามอ่อน
เด็กชายสมพงษ์ใจวง เด็กชายดวงเพชรพรหมเทพ
เด็กชายณัฐวุฒิทาคำส่ง เด็กชายพิพัฒน์โพ
เด็กชายพานุมาตรแสงดี เด็กชายประจักษ์สุธรรม
นายพรชัยคำหลวง นายพีรพัฒน์สมเพียงใจ
และนายเอกพลจันวง คนดีไม่มี วันตาย